เรื่องของรถยนต์กันหน่อยคุณณัฐพงศ์คะอันตรายจากยางเก่าค่ะคุณผู้ชม เราเคยได้ยินว่ายางรถยนต์เก่าเนี่ยมันก็อันตรายกับคนขับขี่ เวลาขี่ไปบนท้องถนนบางทีมันระเบิดขึ้นมาได้ แล้วก็ทำให้รถเสียการทรงตัวถ้าขับมาเร็วๆรถคว่ำได้เลยแต่ครั้งนี้ยางเก่าเป็นอันตรายกับคนที่กำลังจะเปลี่ยนฮะอืม อา ครับ

กำลังจะเปลี่ยนแบบบอกบอกให้เขาเปลี่ยนยาง
เขาก็กำลังจะเปลี่ยนนะคะอยู่ดีมันระเบิดขึ้นมาอย่างแรง
คุณแบงค์บอกโอ้โหเจอแบบนี้ตาลายหน้ามืดเหมือนจะหลับอะ
เขาคิดว่าแขนหักแน่เพราะมันเจ็บที่แขนมากเลย
ระเบิดโดนแขนเต็มเต็มอะค่ะ เนี่ยค่ะ
แต่ลูกค้าที่นั่งอยู่ข้างไม่ได้บาดเจ็บนะคะ
คนได้ยินก็มาช่วยโทรตามกู้ภัยส่งโรงพยาบาลนะคะ

แต่เย็บแผลที่เกิดจากแรงระเบิดเนี่ยเย็บไปถึงสองเข็มนะคะ
แขนยังไม่สามารถใช้งานได้ต้องพักฟื้นอีกระยะหนึ่งค่ะ
ดีมีมีลูกค้าครับเอาเอายางรถมาให้ให้สลับยาง
พอพอสลับยางเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ มันก็ถึงขั้นตอนการเติมลมนะครับ
แต่เนี้ยมันเติมลม มันเติมลมเข้ายากเพราะว่ามันเป็นยางเก่า
ตอนตอนที่ยางมันระเบิดผมไม่ได้ก้มหน้าตรงตรงล้อยางพอดี
เพราะว่าถ้าเป็นยางเก่าเนี่ยผมก็จะรับระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่แล้ว
นี่ค่ะขนาดช่างที่เป็นอู่ซ่อมรถนะคะเขารู้อยู่แล้วว่ามันอันตราย
มันเกิดเหตุแบบนี้ได้ค่ะก็ ระมัดระวังอย่างเก่ากันด้วยค่ะคุณผู้ชมครับ